สำหรับร้านสุดท้ายในจังหวัดกระบี่ที่เฮียน็อตอยากพาชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทำความรู้จักกันเนี่ยเป็นร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ
บอกเลยว่าถ้าอยากกินอาหารอิตาเลียนแท้ต้องมาที่นี่
อะไรคือความพิเศษของร้านนี้นะตามเฮียน็อตไปสืบสาวเรา
ส้นพร้อมกันจ้า สวัสดีครับพี่นาครับ พี่นาเป็น สวัสดีค่ะ

ปีที่สามเท่านั้นเองเอาก่อนหน้านี้เจ้าของร้านเขาทำอะไรอยู่อะ
แกจะเปิดร้านอาหารเป็นร้านอาหารไทย

ถ้าเมนูเส้นของอิตาเลียนที่แนะนำล่ะเป็นเมนูอะไร
ของเราแนะนำจะเป็นชายาทะเลอุมเบโต้กับสปาเกตตี้ซีฟู้ดเนโตโนค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเมนูที่ทางเชฟอุมเบโต้แกคิดค้นเองด้วย

ครับ นี่จะเป็นคุณอัมเบอร์โตนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็จะเป็นเชฟของที่นี่ค่ะ อ๋อ

ส่วนใหญ่คนจะใช้เครื่องกันแต่ที่นี่เลือกที่ใช้มือนะ
ใช้มือใช้กำลังคนเนี่ยทำให้เส้นมันดีกว่าอร่อยกว่า
เพราะใช้เครื่องเนี่ยมันอาจจะหนักเกินไป
ทำให้เส้นเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ความเหนียวนี่แตกต่าง
ทำเสร็จแล้วต้องทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาที

นี่พอแป้งพักเรียบร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็มาทำให้เป็นแผ่นแบบนี้นะครับผม

นั้นก็เตรียมตัวที่จะรีดออกมาเป็นเส้น

ค่อยเพิ่มความบางของมันทีละสเต็ปนะ
เริ่มจากหนาไปบางเรื่อยนะฮะรีดให้บาง

ทำการตัดเป็นรูปทรงของเส้นแล้วนะครับ

แต่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ยากมาก
ซึ่งเมนูในวันนี้ที่เชฟจะนำเสนอ

ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ

ดูส่วนผสมกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ

โอเคเสร็จแล้วในวิธีการทำนี่ทำยังไง

ใช่ครับแล้วก็เอาทำเฮ็ด

จ้ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ครึ่งครึ่ง
Sausage ใช่ First. ครึ่งอัน

เฟรดแล้วก็โบรกนิดหน่อย

โอเคแม่นี่คือวิธีการที่เราคิดค้นขึ้นมาเองนะ
ปกติเนี่ยก็จะต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนผัดอะไรไปเรื่อยนะ

เพราะว่ามันทำให้รสชาติของทุกอย่างมันออกมาผสมผสานแล้วก็อร่อยขึ้น

เพราะว่าเส้นประมาณสองนาทีสุกแล้ว

ฝรั่งเขาก็ใช้ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเรานะ

แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งตรงหน้านี้เลยนะฮะ

พยายามทำให้ถูกปากคนไทยด้วยนะครับผม

เส้นสดนี่มันแบบมันมีความนุ่มนะ

ส่วนตัวซอสเนี่ยก็มีความมันแล้วก็เค็มหน่อยหน่อยนะครับ

อาหารอิตาเลียนที่รสชาติค่อนข้างจัดจ้าน รสชาติแบบว่าเหมาะสำหรับคนไทย
Thai flavor เลย ร สจัดจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เชฟบอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านเนี่ยจะเป็นคนไทยซะเยอะนะครับผม Thai flavor
พูดคุยถึงประวัติของเชฟบ้างดีกว่านะฮะอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนะครับ สี่สิบห้า ปี อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้ว ใช่ครับ อ่าสิบเจ็ด ปีนะครับ

To the north north Italy. อิตาลีเหนือ

ฮอลิเดย์ก่อนมาเที่ยวเฉยแล้ว

ชอบอะไรในเมืองไทย เอาไลฟ์สไตล์.

ใจย้ายมาอยู่เมืองไทยเลย แล้วอยู่ที่อิตาลีทำอาชีพอะไร? ใช่ครับ
ทำงานเกี่ยวกับร้านอาหารมาตลอดแล้วเรียนเกี่ยวกับคุกกิ้งด้วยเรียนเป็นเชฟด้วย
เรียนนะครับ อ่าอยู่ทูริน ทูรินทูริน ทูริน เรียนที่ไหนครับ สุรินทร์ นึกว่าอยู่สุรินทร์

ไปสืบเสาะหาประวัติของเชฟอุมเบอร์โตท่านนี้
ถึงกับร้องว้าวว้าวว้าวในใจเลยล่ะค่ะ
แม้ก็ดีกรีและประสบการณ์ของเชฟอุมเบอร์โต

เพราะเขามีความสนใจในการทำอาหารตั้งแต่สมัยยังเด็ก
แล้วก็ยังไปเรียนรู้หลักสูตรการทำอาหารขั้นสูง
จากโรงเรียนและสถาบันชั้นนำเพิ่มเติมอีกหลายแห่ง
ได้เป็นเชฟในร้านอาหารที่ลอนดอน

ก่อนที่จะตัดสินใจเอาประสบการณ์ที่สังสมมาอย่างยาวนาน

เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเครื่องการันตีได้เลยค่ะว่า
มาที่ร้านนี้แล้วคุณจะได้ทานอาหารอิตาเลียนสูตรแท้
รสชาติชั้นเลิศจากเชฟผู้มากความสามารถอย่างแน่นอน
อยากให้เชฟเชิญชวนคนไทย ใช่

มาลองทานอิตาเลียนแท้ของเชฟดู
ใช่อร่อยมากมากจริงนะครับ

ก็สามารถเดินทางด้วยถนนทางหลวงแผ่นดิน
หมายเลข สี่สองศูนย์สาม เลียบหาดนพรัตน์ธารา
โดยเลี้ยวซ้ายเข้าถนนคลองแห้ง
และสังเกตทางด้านขวามือร้านจะอยู่ชั้นล่างของโรงแรม
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะคะ
การเดินทางบนเส้นทางสายใต้ของเล่าเส้นเป็นเรื่อง
และคุณน็อตวรริศยังไม่สิ้นสุดลงหรอกค่ะ
เพราะเราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดพังงา

ซึ่งเราจะไปทานบะหมี่หมูแดงเจ้าเก่า ห้าสิบ ปี
ด้วยผัดไทยทรงเครื่องในห่อใบตองแบบเก๋
และสปาเกตตี้ราคาหลักสิบท่ามกลางวิวหลักล้าน

ครบรสเหมือนเดิมจ้า